คุณผู้ชมค่ะจากข่าวนะคู่รักนะคะ
มาดูที่สาวโสดคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
มัมพลอยเชอร์มานคุณผู้ชม ค่ะ ใช่แล้ว ก่อน หน้าที่จะออก งานเนี่ยมีข่าวไว้ มาว่าเอ้ยแม่จะลาวงการหรือเปล่า ละครที่กำลังจะมีกำลังที่จะ on air เนี่ย เรื่องสุดท้ายหรือเปล่าเลยาเนี่ยเออ หลายคนอุ๊ย เมื่อวาน ออกงานนี่ สวย ฟาดมาก อืม เออค่ะ อ๋อเออ สวยขึ้น
จะกลับมามีผลงานให้แฟนละครได้เห็นอีกครั้งนะ
แต่กลับประกาศว่าอุ๊ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายซะงั้น
เออหลายคนถึงกับงงเลยนะคะ

บทดราม่าหนักนะยิ่งขอพักไว้ก่อนแล้วกัน
แต่หากมีงานชิลหรือว่าเป็นบทบาทใหม่
พลอยเนี่ยก็อยากจะเปิดรับหาประสบการณ์ใหม่เหมือนกันนะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังเผยถึงเรื่องที่เมื่อวาเลนไทยที่ผ่านมา
ตัวนะคุณพลอยเขาประกาศว่าโสดกลางไอจีเลยแบบนี้
เออนะคะเออนั่นแหละพลอยบอกว่าเป็นตามที่โพสต์เลยจ้ะ
โสดสวยสตรองมาสักพักแล้วนะคะเออ
ที่โพสต์ไปวันนั้นเนี่ยก็เพราะว่าใจเนี่ยพร้อมแล้ว
ถึงขอประกาศให้คนอื่นได้รับรู้คือแบบโสดสนิทจริงนั่นแหละนะคะ
ก่อนจะบอกว่ารักครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะอีกนานเลยนะ
เพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองต้องเจ็บปวดอีกครั้งค่ะ
อืม
มันผ่านมาช่วงเวลานึงแล้วค่ะแต่ว่าพลอยเองก็ไม่ได้แสดงออกอะไร
พลอยคิดว่ามันก็ผ่านมาแบบนานพอสมควรแล้ว
พลอยคิดว่าพลอยพร้อมแล้วที่พลอยจะบอกว่าเออ status เราตอนนี้เป็นยังไง

ก็ไม่เข็ดนะคะเราจะมีความรักเรื่อยแต่พูดเลยว่าจะไม่อนุญาตให้ใครทำให้เราเจ็บอีกแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

อ๋อเหรอ ฉันยังเชียร์เสมอ ยังไม่เลิกจิ้นใช่ไหม